คุณอ้ำพัชราภานะคะได้ข่าวว่าจะเตรียมคืนฟอร์มแล้วนะคะ
สำหรับละครเรื่องใหม่ค่ะตอนนี้พูดชัดเลยนะคะ
รับละครเรื่องใหม่แล้วค่ะแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร
แล้วก็เล่นกับใครนะใช่หนุ่มไม้พัทรเดชหรือเปล่านะคะ

คืออยากเล่นแล้วค่ะตอนนี้ก็เริ่ม

ก็ไม่รู้ว่าคนพูดหรือเปล่าว่าของค่ายอะไร
ก็เดี๋ยวรอให้ผู้ใหญ่ทางช่องเป็นคนพูดเองดีกว่า
ก็เป็นบทที่เปลี่ยนมาจากอันเดิมที่คนเคยที่เคยบอกว่าจะเล่นอันนั้นนะคะ
ก็คิดไปคิดมาเราอยากเล่นอันนี้มากกว่า

จริงแล้วอยู่กันมาเจอไม้มาประมาณเจ็ดปีหกปี
ก่อนนี้เขาจะเพิ่งเข้าวงการแบบช่องเจ็ดเองนะ
ก็อยากให้มีค่ะเราเล่นกับน้องที่สนิท
เล่นกับเพื่อนที่สนิทเราก็อยากเล่นด้วยค่ะ
ก็ต้องมีลุ้นนะคะเราอยู่ช่องเดียวกันก็ต้องมีโอกาสแน่นอนค่ะ

คุณไม้กับคุณอ้ำเนี่ยดิฉันบอกเลยว่าไม่ใช่
เพราะอะไรคุณไม้เข้ามากลุ่มนี้บ่อย
ในกลุ่มนี้เขามีน้องสาวปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ นะคะแม่
นะคะที่ไหนได้เนาะเออดูเหตุผลที่แท้

เออนะคะคุณผู้ชมคุณถามเรื่องหัวใจนะของคุณแม่อ้ำพัชราภาซะหน่อยนะคะ

เพราะว่าหมอดูคนสนิทอย่างหมอช้างนะ
โพสต์ข้อความว่าราศีพิจิกษ์เป็นราศีของเธอคุณอ้ำนั่นแหละ

หมอช้างบอกว่าราศีพิจิกษ์

ว่ากลุ่มอ้ำพิจิกเยอะมาก

ถ้ามีโอกาสปุ๊บปั๊บก็อยากรับโชคเลยค่ะ

นาทีนี้ไม่มีกั๊กแล้วนะคุณนะ
คุณผู้ชมสำหรับหมอช้างนะคะ

สำหรับปีหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะคะ
ในปี หกสอง เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น

คงไม่ใช่เฉพาะคุณอ้ำอย่างเดียวนะนะครับคนอื่นก็บอกอาจจะแบบดวงกำลัง
เหงาอยู่นะอยากจะมีคู่เนี่ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย
ราศีพิจิกเป็นราศีที่มีโชคเรื่องคู่มากที่สุดเลย ค่ะได้ข่าวว่าคนราศีดังๆเนี่ย
ก็เกิดราศีพิจิกนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้อยากจะเกาะกระแสบุญพี่อ้ำสักเท่าไหร่
ก็คือพี่อ้ำเกิดราศีพิจิกป่าเบิร์ตก็เกิดพิจิกพี่ม้าออนภาก็พิจิก
ดิฉันก็พิจิกไง แล้วมันจะไปไหนเสียนะคะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน
ช่วงนี้ยังไม่สิ้นปีอีกเดือนเดียวนะเดี๋ยวรอดู
เกาะใบบุญราศีคุณแม่พี่อ้ำไปด้วยนะคะ